คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่ดูเหมือนว่า
อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุแบบธรรมดา
เล่าแบบนี้ก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์รถเบ้นคันหนึ่งเข้าไปจอดเสียอยู่ที่
บนสะพานไทยญี่ปุ่นถนนพระรามสี่

ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
แล้วไปชนเข้ากับรถกระบะที่ตามหลังมา

พอล้มลงเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าแม่เขาซ้อนท้ายมาด้วย
แม่เขาเจ็บเขาก็เลยไปมีปากเสียงกับคน

คู่กรณีเขาที่ไปขับรถชนเขาเนี่ยนะคะ
นิสสันเนี่ยปรากฏว่าที่บอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถเบนท์
แล้วยิงปืนข่มขู่ขึ้นฟ้าลงพื้นไม่แน่ใจว่ากี่นัด ค่ะ
แล้วก็บอกว่าผมเป็นตำรวจ

คำถามคือเป็นตำรวจแล้วต้องกลางถึงขนาดนี้เลยเหรอ

คุณผู้ชมเอาเบื้องต้นก่อนนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้ว
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปสักประมาณตีหนึ่ง
ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุเขาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ท้องที่นี้เป็นความรับผิดชอบของสนทุ่งมหาเมฆ
ไปพบรถจักรยานยนต์ซูเปอร์เม็กซ์ ซูเมอร์เอ็กซ์ ซูเมอร์เอ็กซ์สีเหลือง ซูเมอร์เอ็กซ์
ทะเบียนหนึ่งขอไข่ทพหกเก้าเก้าแปดกรุงเทพ
ห่างออกไปไปพบรถนิสสันอาเมร่าสีดำ
ทะเบียน เจ็ดกไก่ขไข่

ส่วนนี้ค่ะรถอีกคันหนึ่งที่จอดเสียอยู่ก่อนเลยนะคะ

ทะเบียนพพนหนูหกสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพมหานคร
จอดเสียคือยางล้อด้านหน้ามันแตกคุณเห็นไหม
นั่นมีอะไรบ้างในรถค่ะพยายามไปส่องกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไปพบบัตรข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจเอก
พันธุ์ตำรวจเอกนี่ก็ถ้าเกิดเป็นระดับโรงพักก็เป็นภูมิกับ
ถ้าเป็นระดับจังหวัดก็จะเป็นรองผู้การนะคะ
แต่ว่าตามรายงานข่าวล่าสุดคือเป็นรองผู้บังคับการจังหวัดนครสวรรค์
อันนี้เท็จจริงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจยังไปพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ตกอยู่จำนวนสี่ปลอกเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถเบนท์เนี่ยเขาจอดอยู่ก่อน
เพราะยางมันแตกก็เลยจอดรอคนมาให้การช่วยเหลือ
ช่วงกลางสะพานปรากฏว่าสักพักหนึ่งมีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ขับขึ้นมามาเจอก็เลยหักหลบ
ทำให้รถนิสสันที่ตามหลังมาเนี่ยเบรกไม่ทัน
พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคน
จากนั้นคนขับรถมอเตอร์ไซค์เดินเข้าไปเลยนะ
ไปต่อว่าคนขับรถนิสสันที่มาชนเขาเนี่ย

ผู้ชายคนที่ขับเบนท์นะคะคุณผู้ชมเบ้นสีดำเนี่ยนะ

ลักษณะตอนแรกเหมือนจะเข้าไปห้ามปลาม
หลังจากนั้นยิงปืนขึ้นฟ้าติดต่อกันหลายนัด

ที่บอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
เพราะผู้ชายคนที่ขับเบนท์เนี่ย
คือตามรายงานข่าวไปข่มขู่กู้ภัย
ไปบังคับเอากล้องหน้ารถของกู้ภัยเอาไปด้วย
จากนั้นสักพักหนึ่งมีคนขับรถกระบะ
มารับตัวผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ไปจากตรงนั้นเลยนะคะ

หนึ่งในคนที่บาดเจ็บก็คือนายชนะชน

มีรถกระบะเปิดไฟขอทางก็เลยชะลอรถ
แต่รถเก่งนิสสันขับมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทัน
ก็เลยพุ่งชนกับรถตนเองจนล้ม
ซึ่งมอเตอร์ไซค์ของตัวเองมีคุณแม่ซ้อนท้ายมาอยู่ด้วย
แม่เนี่ยกระเด็นไปเลยนะคะตัวเองก็เลยโมโห
โมโหเสร็จปุ๊บลุกขึ้นได้ไปเคลียร์กับคนขับรถนิสสัน
จู่คนที่ขับเบ้นลงมาถามว่ามีเรื่องอะไร
หลังจากนั้นเดินกลับไปที่รถกลับมาอีกทีพร้อมกับปืน
ยิงขู่ขึ้นฟ้ายิงลงพื้นดินหลายต่อหลายนัด
แล้วหลังจากนั้นก็โทรศัพท์ไปหาลูกน้อง
เอะอะโวยวายบอกว่าอยากจะยิงคน โอ้โห
พี่ก็เดินมาหาผมเลยบอกว่ามีหนุ่มใจเย็น
กูน่ะเป็นตำรวจใจเย็นเย็น
พอไปมาพักหนึ่งผมบอกงั้นผมโทรหาแฟนผมก่อน
ผมเจ็บผมเจ็บตัวผมก็โทรหาแฟน
กำลังฟ้าสับขึ้นมาโทรเขาก็ชาติกับมือผมไปเลย

เสร็จปุ๊บเขาเดินมาอีกไหนมึงไหนทำไมทำไมอะไรกับเขาเนี่ยแหละ

ว่ากูขอยิงกระบานคนได้ไหม
เนี่ย กูอยากยิงกระบานคนมากูขอยิงสักทีได้ไหม
ผมก็กลัวนะพี่ผมก็นั่งผมก็กลัว
ชนะชนบอกว่าผมก็กลัว
ก็ตำรวจพูดว่าผมอยากขอกูขอยิงกระบานคนสักทีได้ไหม
ลักษณะคือคุยกับลูกน้องปลายสายเนี่ยนะคะ

ทำไมเป็นตำรวจถึงต้องกลางขนาดนี้
เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตำรวจท่านนั้น
ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ได้มีการเจอตัวกับตำรวจ
ไม่ได้มีการเจรจากับตำรวจท่านนั้น
ส่วนคู่กรณีก็คือคนขับรถ

แต่กับตำรวจคนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์นะคะ
ส่วนทางความคืบหน้าทางคดีความค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทนรงยิ้มปั่นเป็นรอง
ผู้กำกับการสอนอทุ่งมหาเมฆบอกว่า
เบื้องต้นตำรวจเจ้าของรถเบนท์เนี่ยนะคะ
ได้มาพบกับพนักงานสอบสวนแล้ว
ช่วงเช้าที่ผ่านมาต้องใช้คำว่า

ขณะนี้ยังไม่มีการสอบปากคำ
ซึ่งจะต้องไปตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริงอีกครั้งว่า
ตำรวจคนนี้เป็นคนขับรถเบนท์คันนั้นจริงหรือเปล่า
ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุ

บริเวณโดยรอบทั้งหมดอีกครั้ง
ส่วนกล้องหน้ารถของกู้ภัยที่มีรายงานข่าวว่า
ตำรวจนายดังกล่าวเนี่ยก็คือคนขับรถเบนท์เนี่ย
เอาไปด้วยขณะนี้ยังไม่มีการนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนแต่อย่างใดนะคะ